คุณผู้ชมวันนี้มีพิธีไว้อะไรวันแรกของคุณแตงโมนะคะ
ซึ่งแน่นอนหลายคนก็แชร์บรรยากาศพิธีงานภาพต่าง
แต่มีภาพหนึ่งที่คนแชร์แล้วก็แห่แชร์กันไปเยอะมาก
ดไลค์คอมเมนต์ให้กำลังใจกันเยอะมาก

นี่ค่ะคุณเบิร์ต
นี่มีใครพี่เอสุภาชัยใช่ไหม
พี่เอสุปชัยมีพี่อ้ำพัชราภานะคะ
ดาราชื่อดัง มีคุณหนิงปณิตาด้วย
นี่แล้วก็เนี่ยค่ะคนที่ใส่ผู้ชายหมวกสีดำเสื้อชมพู
คือคุณเบิร์ตแฟนคุณแตงโมนะคะ
คืออันนี้เป็นคลิปคนก็เขียนบอกโอ้โห
พี่เบิร์ตดูนอบน้อมจังเลยดูเป็นคนอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยคือ

อันนี้เป็นภาพคลิปที่เขาก็อีกนิดนึงจะลงไปนั่งกับพื้นแล้วค่ะ
เนี่ยค่ะ ส่วนอีกอันหนึ่งเป็นภาพเป็นภาพอีกภาพหนึ่งภาพนิ่งนะคะ
เขาบอกว่าคนที่คนที่โพสต์ภาพเนี่ยบอกโหเนี่ยดูแล้วน้ำตาไหลเลยอะ
พี่เขาสิว่าเขาอ่อนน้อมถ่อมตนนอบน้อมขนาดไหน
เมื่อกี้นี่คือนั่งคุกเข่าคุยกันกับดารานักแสดง

เนี่ยแล้วก็มีดารานักแสดงอีกหลายคนเลยนะคะที่ร่วมเฟรมภาพนี้ค่ะ
อันนี้คุณกึ้ง ด้วย
คุณเบิร์ตแฟนของคุณตังโมเนี่ยใช่คือหลายคนเนี่ยบอกว่าน่าชื่นชมเหลือเกิน

คือคุณตังโมเองเวลาไปให้สัมภาษณ์ในรายการต่างถึงคุณเบิร์ต
เธอพูดเสมอนะว่าเขาเป็นคนแบบง่ายเป็นคนเป็นคนสบายไม่ได้เป็นคนเยอะ
แล้วไม่ได้ โอ้โห
คือคุณเบิร์ตเนี่ยเขาแอบชอบคุณตังโมมานานนะฮะ

ใช่คือช่วงหลังที่คุณตังโมมีประเด็นเรื่องของโรคซึมเศร้ากำเริบ
มีประเด็นเรื่องที่ว่าศัลยกรรมใบหน้าแล้วบางทีมันออกมาไม่ถูกใจเนาะ

แล้วคุณเบิร์ตไม่เคยไม่เคยแบบว่า

จนกระทั่งเกิดเหตุคุณตังโมเสียชีวิตตกเรือไปเนี่ย
ไปนั่งรอนั่งเฝ้าที่โป๊ะเรือที่ท่าน้ำทุกวัน

ก็ไม่เคยต้องการออกมาให้สัมภาษณ์หรืออะไรยังไง
ให้รู้สึกว่าตัวเองจะต้องเป็นคนที่แบบ

เวลาวันแรกมีเรือจากกู้ภัยกลับมา

บอกคุณอย่าเพิ่งคาดหวังนะครับยังไม่เจอ

แล้วเขาก็เดินถอยหลังเพื่อหลบให้เจ้าหน้าที่ได้ทำงานอย่างเต็มที่
กีดขวางไม่ฟูมไฟไม่โวยวายใส่เจ้าหน้าที่ด้วย
อยู่เงียบในที่ของเขาที่ไม่ได้ต้องการว่า
โอ้โหหิวสงหิวแสงอยากจะให้ใครมาต้องมาถงมาถามอะไรยังไง
เคยโพสต์ถึงขั้นบอกว่าจากนี้ไปเนี่ย
คุณตังโมเคยบอกว่าถ้าเกิดจะลงรุ่งลงรูปแล้วเนี่ย

แล้วพอมาเจอภาพในงานวันนี้ฮะเห็นไหม

คนเขาก็เลยแบบคือทั้งสงสารทั้งเห็นใจ

คืออยากเป็นกำลังใจให้กับคุณเบิร์ต
ให้ผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้
ล่าสุดนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังจากเมื่อวานนี้คุณเบิร์ตได้โพสต์

เฟรมกับภาพของคุณแตงโมนิดา

แล้วก็เขียนข้อความฝากไปถึงผู้ใหญ่ใจดี
ที่ช่วยส่งลูกโป่งสีชมพูมาประดับตกแต่งในงาน
มีใจความว่าขอบคุณสำหรับลูกโป่งนะครับ

ว่าคุณเบิร์ตเนี่ยได้สวมเสื้อสีชมพูนะครับ
แล้วก็มาช่วยจัดพิธีอย่างเงียบตั้งแต่เช้า
เดินตรวจสอบความเรียบร้อยของงาน
เดินดูตามจุดต่างของงาน
ยกของมาประดับตกแต่ง

ที่มีคนนำมาแสดงความอาลัยนี่ฮะ

มีการเอาสิ่งของสิ่งหนึ่ง

พอคนเห็นของที่คุณเบิร์ตมาวางนะ
บางคนน้ำตาไหลเลยอะพี่อุ๋ย เนี่ย
ดูเหมือนจะเป็นกล่องดอกไม้ธรรมดาใช่ไหมคะ

แต่ไอ้รอบรอบลักษณะที่เขาทำมาเป็นเทียนคุณเห็นอะไรไหมอะ นี่ตรงนี้นะหยุดภาพหน่อย คุณเห็นไหมว่ามันคืออะไร แหวน แหวนค่ะ ให้ดูภาพชัดๆเลยละกัน อะไรฮะ แหวน
เป็นกล่องดอกไม้ที่มีแหวนวางอยู่ คุณเบิร์ตบอกว่ากล่องดอกไม้เนี่ยเขาก็ตั้งใจจัดให้คุณแตงโม แล้วแหวนเนี่ยเขาก็คิดว่าวันหนึ่ง จะมอบคุณแตงโม เพราะว่าอยากจะใช้ชีวิตร่วมกัน อยากจะขอคุณแตงโมแต่งงาน ครับ
สุดท้ายวันนั้นมันมาไม่ถึงอะค่ะเขาก็เลยทำได้แค่เอาแหวนเนี้ย
วางไว้ที่หน้ารูปของคุณแตงโมที่ด้านหน้าโถงจัดงานเท่านั้นเอง
ครับ โอ้โหนี่ฮะ คุณโมอามีนา
คุณโมอามีนาบอกว่าแหวนวงนี้เป็นแหวนแต่งงานที่เบิร์ตเนี่ย
ตั้งใจนำมาให้แตงโมเพราะแตงโมอยากได้
สั่งทำมาเป็นพิเศษ เพิ่งได้รับจากร้านจิวเวอรี่วันนี้
ฮะโอ้โหวันนี้วันแรกของพิธีไว้อะไรใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ คุณเบิร์ตบอกกับคุณโมอามีนานะครับ
แล้วก็เพื่อนด้วยบอกว่ารู้ยัง
เราแต่งงานแล้วนะ นี่แล้วมีคนเนี่ย เนี่ย
เห็นภาพคุณเบิร์ตเห็นไหมมานั่งดูแหวนตรงเนี้ย คือบางคนเห็นภาพใน
แล้วบอกใจสั่นเลยอะใจนี่แบบร่วงหล่นตุ๊บไปเลยอะ
ซึ่งแน่นอนว่าคำที่เขาบอกกับเพื่อนเนี่ยรวมทั้งคุณโมอามีนา
บอกว่ารู้ยังเราแต่งงานแล้วนะ ก็คือแต่งงานกับคุณแตงโมนี่แหละ ที่เอาไปวางไว้ให้นี่แหละ คือเขาสั่งทำเป็นพิเศษนะครับ เพราะคุณแตงโมเนี่ยอยากได้แหวน ค่ะ อืม ค่ะ
ได้แหวนแต่งงานคุณเบิร์ตสั่งทำให้เป็นพิเศษเพิ่งได้รับวันนี้ฮะ โอ้โห
คุณเบิร์ตตั้งใจนำแหวนแต่งงานนี้เนี่ย
ไปให้คุณแตงโมที่นิติเวศด้วยนะครับแต่ท่านผู้ชมฮะก็เหมือนกับที่
เพื่อนคุณแตงโมอย่างคุณแอนนาคุณฮิปโปก็บอกอะ ค่ะ
ทางแพทย์นิติเวศที่โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย บอกกับคุณเบิร์ตว่า
คงจะสวมนิ้วให้กับคุณแตงโมเนี่ยคงจะสวมไม่ได้แล้วล่ะ
คุณเบิร์ตก็เลยนำมาวางไว้ให้ในวันนี้แล้วก็
ตัดสินใจว่าเดี๋ยวจะเก็บเอาไว้เพื่อเป็นที่ระลึก
เอาไว้เป็นความทรงจำตลอดไประหว่างคุณเบิร์ตกับคุณแตงโม
เหมือนที่เขาบอกกับเพื่อนว่าเราแต่งงานแล้วนะ
คือทางแพทย์นิติเวศก็บอกกับเพื่อนว่าที่ติดต่อไปจะขอแต่งหน้าศพอะไรประมาณอย่างนี้
หรือคุณเบิร์ตจะขอนำแหวนไปสวมเนี่ยด้วยสภาพร่างกายของคุณตังโมเนี่ย
คงไม่สามารถทำแบบนั้นได้แล้วในเวลานี้
ใช่ค่ะคุณผู้ชมจะสังเกตว่าตลอดระยะเวลาตั้งแต่วันที่คุณตังโมตกเรือ
จนถึงวันนี้เนี่ยเราเห็นคุณเบิร์ตผ่านหน้าจอผ่านสื่อตลอดแหละ
เดินผ่านไปผ่านมายืนอยู่ตามจุดต่างบ้าง
แต่เราไม่เคยได้ยินเสียงเขาเลยนะคือหมายถึงว่าเราไม่เคยได้สัมภาษณ์เขาเลย
เขาไม่ไหวครับคือเราเองก็เคารพในความรู้สึกของเขานะตอนนั้นอะ
เราเจอเราก็เราก็อยากจะคุยกับเขาแหละนะคะแต่เขาบอกผมไม่พร้อมจริง
เราก็เลยได้คุยกับคุณโมอามีนาแทนนะคะ
คุณโมบอกว่าตอนนี้สภาพจิตใจคุณเบิร์ตย่ำแย่ใช้คำว่าย่ำแย่เลยนะคะ
ก็ยังทำใจไม่ได้ค่ะทุกครั้งที่พูดถึงคุณตังโมเนี่ย
ไม่ใช่แค่ร้องไห้นะคะแต่เบลอเลยค่ะ
คือพูดไม่รู้เรื่องเหมือนสติมันหลุดไปเลยมันเบลอแบบนั้นไปเลยอะค่ะ
คุณเบิร์ตบอกว่าอันนี้ที่คุณเบิร์ตคุยกับคุณโมคุยกับเพื่อนของคุณแตงโมนะ
เขาบอกว่าหลังจบงานเขาจะไปทำเสื้อผ้าขาย
กลับไปอยู่ที่พงันกับรุ่นน้อง
หลังเสร็จงานจะขอปลีกวิเวกออกไปอยู่คนเดียวก่อน
แล้วเดี๋ยวค่อยคิดว่าจะทำอะไรต่อไปค่ะ
ขอบคุณพี่เอกับพี่อ้ำมากที่ตั้งใจทำ

ส่วนโมโมก็โมทำให้พี่ในส่วนของภาพนิ่งและวีดีโอในงาน
แต่สภาพจิตใจเขาอะ

มันยังไม่ได้เขายังแบบ ผมยังไม่ไหว ทุกครั้งที่มา อย่างเวลาวันนี้พี่เบิร์ดมาถึงอะเขาก็รอโมในรถโมอยู่ไหนแล้วมารับพี่เข้างานหน่อยพี่ๆทุกคนก็เลยเห็นว่า อีนี่วิ่งจูงพี่เบิร์ดตลอดเวลาเพราะว่าคือเขาแบบเขายังทำใจไม่ได้ทุกครั้งที่เขาพูดถึงพี่โมคือมันแบบมันพูดไม่รู้เรื่องอะ